ท่านผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์ที่นนทบุรีเนี่ย
ยังเดินหน้าแจ้งความอย่างต่อเนื่อง นะฮะเพราะว่าลูกๆชั้นอนุบาลแล้วก็เตรียมอนุบาลหรือ ค่ะ
เซอรี่ของเขาเนี่ยโอ้โหกล้องวงจรปิดได้รับการเปิดเผยออกมาแล้วก็พบกันแบบมากขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะ นะฮะวันนี้เกือบสิบครอบครัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ถูกครูแล้วก็พี่เลี้ยงของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์
กระทำรุนแรงทำร้ายเด็กไปที่สำนักงานอายการสูงสุดนี่ฮะ
ได้พบกับท่านรอง โฆษกอายการสูงสุดนะครับ
ท่านประยุทธ์เพชรคุณนะครับ มีทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ยเป็นผู้ที่พามานะครับ
เพื่อขอให้คุ้มครองเด็กที่ตกเป็นเหยื่อรวมถึงคุ้มครองค่าเสียหายในส่วนที่ผู้ปกครอง
จะได้รับจากตัวผู้กระทำแล้วก็ทางโรงเรียน
แล้วก็การฟ้องร้องคดีทางแพ่งต่อโรงเรียนตลอดจนผู้บริหารที่เกี่ยวข้องด้วย
ทางรองโฆษกอัยการสูงสุดนะครับมารับหนังสือนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อให้กับอัยการสูงสุด
แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าทางสำนักงานอายการสูงสุด
จะดำเนินการเรื่องนี้ทันทีเพราะถือเป็นเรื่องที่สะเทือนใจ
ไม่เฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเท่านั้น สำหรับทุกคนที่ได้เห็นด้วย
ส่วนการฟ้องร้องคดีทางแพ่งและอาญามันก็จะมีรายละเอียดและขั้นตอนอยู่แล้วในการดำเนินการนะครับ
บรรดาผู้ปกครองที่มากันในวันนี้นะครับเราได้คุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ของน้องวินนี่ฮะคุณแม่น้องวิน
ถูกครูแพรวนะ กดกับพื้นนะถูกอุ้มกดกับพื้นแล้วก็ถูกครูอิง
เอาถุงดำคลุมศีรษะแล้วก็จับลงใส่ถังขยะ เอามืออุดปากอุดจมูก
โอ้โหคุณแม่บอกว่าเห็นภาพในกล้องวงจรปิดที่ลูกถูกทำเนี่ย
ถูกครูทำสองคนนะฮะจะเป็นครูแล้วครูพี่เลี้ยงก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะกระทบต่อสภาพจิตใจของลูกมาก
แล้วจนถึงขณะนี้ยังไม่เคยได้รับการติดต่ออะไรจากทางโรงเรียนเลย
น้องที่โดนคุมถุงดำอะค่ะ น่าจะหลายๆท่านน่าจะได้เห็นคลิปไปแล้ว
แล้วก็ ที่โดนจับกระแทกอยู่หลังห้องอะค่ะแล้วก็เอามืออุดปากอุดจมูกน้องอะค่ะ
แต่ที่มากกว่านั้นที่คุณแม่เห็นก็คือเขามีการเอาลูกของคุณแม่ลงไปในถังขยะด้วยค่ะ
ซึ่ง ยิ่งดูก็ยิ่งเจออะไรที่มันแบบรับไม่ได้ทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ก็คิดว่าตรงนี้ไม่น่าไม่น่าจะยอมอะค่ะ
เอาลงไปถังขยะยังไงครับคุณแม่
อุ้มน้องลงไปในถังขยะหลังห้องอะค่ะเหมือนกับจะขู่เหมือนประมาณว่า
คือคุณแม่ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าภาพที่เห็นเหมือนประมาณ
ถ้าไม่เงียบก็คือจะไม่เอาออกจากถังขยะ

แล้วคุณแม่ก็เชื่อว่าเขาน่าจะโดนมาหลายเดือนแล้ว
เพราะนี่แค่สามวันที่แม่เห็นมันยังยังเยอะขนาดนี้ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้ว่าลูกโดนอะไร
ตอนกลางคืนเขาก็มีนอนร้องไห้นอนภาวะ
คุณแม่ก็เข้าใจว่าเขาฝันร้าย
แต่ว่าพอรู้อย่างนี้ก็เข้าใจที่มาของมันแล้วว่าทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้

คล้ายกับเกรี้ยวกราดอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
มีคุณพ่อของน้องอีกคนนึงที่เดินทางมาด้วยนะฮะ

น้องเทมส์อายุสามขวบหกเดือนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่ง

คุณพ่อบอกว่าหลังจากไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเอาแบบย้อนหลังเลยนะ
เท่าที่โรงเรียนมีเนี่ยไม่ใช่วันเดียวนะครับ
น้องเทมถูกครูพี่เลี้ยงจุ๋มทำร้ายสิบเจ็ดครั้ง

เท่าที่มีกล้องวงจรปิดตรวจย้อนหลังได้
วันหนึ่งกี่ครั้งแล้วเนี่ยโดนไป นี่
ใช้มือทุบนะใช้กล่องดินสอทุบ

ใช้โทรศัพท์มือถือตีที่ตัวกับที่แขน

แล้วมันมีประเด็นโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยคุยกันเยอะมาก
คือผู้ปกครองเนี่ยบอกว่า

เพราะตอนนี้ครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
ได้แจ้งความกลับผู้ปกครองของน้องเสือ
ท่านผู้ชมจำเหตุการณ์วันนี้ได้ไหมฮะนี่ฮะ วันที่ผู้ปกครองเขามาขอดูกล้องวงจรปิดวันแรก นี่
ใช่แล้วก็วันแรกที่ผู้ปกครองดูกล้องแล้วก็เจอครูพี่เลี้ยงจุ๋มเขาทนไม่ได้รับไม่ได้อะ
เป็นน้องเสือที่เพลย์ภาพขึ้นมาพอดีใช่ไหมแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาดูอยู่เขาพุ่งไปหาครูพี่เลี้ยงจุ๋มเลย
หลังจากเขาเห็นอาการผิดปกติของลูก
คือปรากฏว่าวันนี้ครูพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่า
จะฟ้องเอาผิดกับพ่อแล้วก็แม่น้องเสือ

บอกว่ายอมรับแหละว่าวันนั้นทำร้ายก็โมโห
ทำไปเพราะโมโหบันดาลโทษะ
ยินดีชดใช้ค่าเสียหายตามกฎหมาย

แต่ว่ามันก็เพราะบันดาลโทษะเห็นลูกถูกทำร้ายก่อน

แต่ตอนที่ครูจุ๋มฟ้องกลับ
มันก็เลยทำให้รู้ว่าครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย
แสดงว่าไม่ได้มีความจริงใจอะไรกับ

นะครับแต่จังหวะภาพคลิปตรงนั้นเนี่ยมันเป็น
เกิดรุ่นเกิดขึ้นกับลูกชายผมพอดี
ก็เลยแบบบันดาลโทษะไปครับผม
แต่เราก็ยินดีนะครับเสียค่าปรับตามกฎหมายทุกประการครับผม
ก็ยอมรับผิดในส่วนตรงนั้น ถูกต้องครับผม
ด้วยความที่เราโมโหในการเห็นเห็น
ภาพบาดใจโดนลูกโดนกระทำแบบอย่างรุนแรง
เราเลยบันดาลโทษะไปสักนิดหนึ่งครับผม
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของทางพี่เลี้ยงจุ่มที่จะดำเนินการในตรงนี้ได้
ครับก็เราก็ดำเนินการทำตามกฎหมายของเขาไป
ถ้าเราผิดเราก็แค่ยอมรับผิดว่าเราผิด
เราก็จ่าย ทำตามกฎหมายครับผม

คือถ้าเกิดเขามีความจริงใจที่ต้องการที่จะขอโทษจริงนะครับ

โทรไปขอโทษหรือว่าโทรมานัดเจอผู้ปกครอง

ถ้าเขาต้องการที่จะขอโทษจริงนะครับ
ไม่ใช่ว่าขอโทษผ่านสื่อยกมือไหว้ไปแค่นั้นครับผม

แต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันเยอะมันเยอะกว่ามากมายมหาศาลเลยครับ
แล้วมันเกิดขึ้นกับเด็กซึ่งไม่รู้อีกนานเท่าไหร่
พวกผมถึงจะรักษาลูกผมได้ให้หายเป็นปกติ
ให้เขาลืมสิ่งที่เขาโดนกระทำมาขนาดนั้นนะครับ
โดนกับครูจุ๋มโดยตรงเลยเนี่ย
เท่าที่มีคลิปตอนนี้สิบเจ็ดคลิปครับสิบเจ็ดคลิป
ซึ่งถือว่าเยอะมากทุกวันวันหนึ่งสี่คลิป
คลิปสี่คลิปห้าคลิปอยู่อย่างนี้ครับ

ซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่มีไม่มีหลักฐาน
แต่คิดว่าน้องก็คงโดนมาตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเทอมแล้ว
จากเด็กที่ไม่เคยงอแงก็จะวิ่งเล่นวิ่งสนตลอด
แต่ว่าพอมาสถานที่แปลกหรือเจอคนแปลกหน้า
กลัวไม่กล้า ต้องสักพักใหญ่ถึงจะยอมยอม ยอมยอมไปเล่นด้วย
หรือยอมเข้าใกล้อะไรอย่างนี้ครับก็จะภาวะ

คิดว่า คุณทำมาขนาดนี้แล้ว
และการแสดงออกของคุณตลอดมาตั้งแต่วันแรก

ซึ่งไม่ได้เป็นการกระทำที่ออกมาจากความรู้สึก
สำนึกผิดอะไรของคุณเลยครับ

เนี่ยฮะมันก็เลยเป็นจุดที่แบบโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันหนัก
เพราะว่าตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยถูกตำรวจแจ้งข้อหา
เขามารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วที่ทำร้ายเด็ก

ตัวของครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยมาที่สถานีตำรวจสพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีมากับนี่
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์นะฮะ
คือมาเพื่อจะแจ้งความเอาผิดกับผู้ปกครองที่ทำร้ายเธอในวันนั้น
ทำให้เกิดคำถามว่าโอ้โหเอาละ
หนึ่งครูพี่เลี้ยงจุ๋มคุณจะเอาผิดกับผู้ปกครองทำร้ายคุณอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทนายเดชาเนี่ยอันนี้ที่สังคมเขาตั้งคำถามนะทนายเดชาเขาเขาตอบอยู่เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
สังคมก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมทนายเดชาที่มีประสบการณ์แบบโอ้โหสามสิบกว่าปีทำงานด้านทนายความมาเนี่ย
ทำไมถึงเลือกไปช่วยเหลือคนที่ทำร้ายเด็ก
บอกตรงเลยว่าวันนี้ทัวร์ลงนะในโลกโซเชียลอะทนายเดชาโดนทัวร์ลงเลยนะ
ซึ่งทนายเดชาเขาก็ตอบคำถามเขาอยู่ แหละเขาก็มีเหตุผล เขาอยู่แหละเดี๋ยวท่านรอฟัง ค่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรที่เขาก็มาเป็นผู้ประสานงานเดินเรื่องต่างให้กับทางกลุ่มผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายนะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นทนายให้กับโรงเรียนสารศาสตร์นะ เขาจะใช้วิธีเยียวยาแบบเงียบๆพยายามพูดคุยเจรจาไม่ใช่ลักษณะแบบเนี้ย
คือพาครูพี่เลี้ยงจุ๋มไปแจ้งความเอาผิด กับผู้ปกครองที่ทำร้ายอย่างเงี้ย มันเหมือนกับการโหมไฟเข้ากองฟืนไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ
แล้วถ้าจะบอกว่าการทำร้ายเด็กจะตบเด็กตีเด็กเอาถุงครอบเด็กบอกว่าเป็นลักษณะของการแบบแกล้งเด็ก หยอกเด็กเล่นกับเด็กอย่างนี้มันมันไม่ใช่อะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ครูพี่เลี้ยงจุ๋มจะไปฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ปกครองที่ทำร้ายเธอในวันนั้นนะครับ
แล้วก็ถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊กนะ บอกว่าอย่าเห็นแก่เงินจนลืมคุณธรรมเตือนด้วยความหวังดีในฐานะเพื่อน
โรงเรียนค่าเทอมแพงจ้างครูไม่มีคุณภาพทำร้ายเด็กแทนที่จะสำนึกแสดงความรับผิดชอบกลับมาจะแจ้งความเอาผิดกับผู้ปกครอง
เอาล่ะทีนี้ทางทนายเดชาค่ะเขาก็ชี้แจงนะคะเขาโพสต์ชี้แจงผ่านเพจนะคะ
โพสต์ว่าในการทำอาชีพไม่เคยทำผิดกฎหมายหรือจริยธรรมขอให้
มั่นใจได้ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าของและผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์
เชิญเขาไปพบเรื่องที่เป็นคดีและขอให้เป็นที่ปรึกษากฎหมาย
จึงรับปรึกษากฎหมายตามวิชาชีพด้านกฎหมายส่วนพี่เลี้ยงที่ถูกดำเนินคดี
ก็เข้าไปช่วยเหลือในฐานะส่วนตัวคนละส่วนกัน และวันนี้ทนายเดชาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
ถึงขั้นทัวร์ลงอย่างที่บอกอะค่ะคนไปตำหนิเขาเยอะ
ทนายเดชาบอกเลยว่าผมโดนหลายอย่าง หาว่าเห็นแก่เงินบ้าง ครับ
หาว่าเข้าข้างคนผิดบ้างไม่มีจัญญาบันบ้าง
ไปว่าความให้คนผิดทำไมลักษณะแบบนี้นะคะทนายเดชายืนยันว่ารู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ก็ต้องบอกว่ามีสามสิบกว่าคดีที่ครูเป็นผู้ต้องหาสิบสามคน
ยืนยันว่าการทำคดีเนี่ยไม่ได้เข้าข้างคนผิดอะไรเดี๋ยวฟังดูค่ะ
ทนายเดชาจะชี้แจงยังไงกับทีมข่าวของเรานะคะ
คนก็ด่าสารพัดเห็นแก่เงินบ้างไม่มีจัญญบันไม่มีศิลธรรมอะไรเข้าข้างคนผิด
ทำงานให้โจรอะไรก็แล้วแต่ผมผมไม่ได้เครียดเลย แล้วอะไรจริงไม่จริงที่เขาด่ามา
ไม่มีแต่ผมไม่ใช่หนึ่งมีจัญญบันนะครับผมมีจัญญบัน
ผมไม่ทำอะไรผิดจรรยาบรรณถ้าคุณคิดว่าผมทำผิดจรรยา
คุณก็ไปร้องบรรยาทผมสิคณะกรรมการบรรยาทสภาธนายก็มี
แล้วผมไปสารวันนี้ก็ทุกคนก็เข้าข้างผมหมด ทนายทุกคนก็ให้กำลังใจ
ผมทำถูกต้องแล้วโจรยังต้องมีทนายเลยอะ
เลือกช่วยผู้ต้องหา คนที่เป็นผู้ต้องหาคือคนที่ถูกกล่าวหา
คุณรู้ยังไงเขาผิดน่ะสารยังไม่ตัดสินเลยคุณอย่าทำตัวเป็นศาล
นะนะครับเพราะฉะนั้นก็เขาแค่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเด็ก
ต้องไปให้สารตัดสินว่าไอ้ที่คุณทำไปอะ
ทำไปเพราะอะไรมีเจตนาหรือไม่ยังไงก็ต้องไปสู้กันไง
ก็เป็นเรื่องของผมอะผมจะรับว่าความให้ใครแล้วก็

บางคนไปปล่อยข่าวเท็จจ้างเดชามาช่วยครูปกป้อง
ครูทำผิดกฎหมายอะไรไม่จริงไม่เกี่ยวเลย
โรงเรียนเขาก็โรงเรียนไปนะพวกผู้ต้องหาเหล่านี้ก็คนละส่วนไม่เกี่ยว
นะครับ ยืนยันว่าเราทำหน้าที่ด้วยจรรยาบรรณเนาะ
แน่นอนก็ทำผิดอะไรก็ไปร้องสิครับแต่ถ้าร้องแล้ว
ถ้าเกิดผมไม่ทำผิดในวันผมก็ดำเนินคดีกลับ
ใครที่มานั่งด่าผมเนี่ยเสียหายเดี๋ยวผมก็ดำเนินคดีไป
ก็เยอะแยะไปไอ้ชั่วเลวอะไรไม่เลิกติดตาม
ใครใครรักผมก็ตามใครไม่รักก็ไม่ต้องตาม
ผมมีคนติดตามอยู่เนี่ยสามแพลตฟอร์มล้านสอง
หายไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเรื่องธรรมดากระแสมาแป๊บเดียว
ก็กลับมาเหมือนเดิมคนรักผมก็มีไม่ใช่มีแต่คนเกลียดที่ไหนล่ะ
จุ๋มเขาทำร้ายร่างกายเขาก็ยอมรับผิดขอโทษแล้ว
แต่ข่าวมันก็บิดเบือนไงนะครับผมจะไปทำเอ่อ
ไปสนับสนุนคนทรมานเด็กได้ไงไม่มีเลอะเทอะ
ใครที่พูดแบบนี้เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
เอามันติดคุก เอาวงจรปิดไล่คนออกเปลี่ยนผู้อำนวยการ
หาครูใหม่เขาทำหมดแล้วทำไมทำไมคุณไม่พูดอะ
ผู้ปกครองนะแล้ววันวันเวลาคุณเรียกร้องอะ
คุณไปไหนสำนักงานอายการเกี่ยวอะไรฮะ
เนี่ยวันนี้ก็มีนักกฎหมายพาไปพาไปเพื่ออะไร
ขยายความเสียหายเข้าไปเรื่อย
มันไม่ต้องการจะจบมันต้องการจะมีเรื่อง

พวกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องไม่ชอบผมแล้วผมอยู่ฝ่ายตรงข้ามมันก็เรื่องธรรมดาพื้นๆไม่เห็นมีอะไรเลย อ่า นี่ การชี้แจงจากทนายเดชานะฮะ นี่ ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็เนี่ยเป็นการชี้แจงล่าสุดกับทีมข่าวของเรา ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะ ครับ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์

ที่ยังไม่ย้ายลูกออกจากโรงเรียนนะคะ ครับ
มาประชุมทำความเข้าใจถึงมาตรการหลังจากนี้นะคะ
คือก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนผู้ปกครองก็ยังให้ลูกหลาน

บางส่วนเขาก็ตัดสินใจว่าไม่เอาและย้ายนะคะ
คือทีนี้คนที่ยังเรียนต่อก็มาคุยกัน
ก็ทางโรงเรียนสร้างความมั่นใจกับผู้ปกครองว่าจะไม่มีเหตุ
ยนพาไปดูว่านี่นะมีกล้องวงจรปิดเพิ่มตรงนั้นตรงนี้นี่นะคะนายพิสุทธิ์ยงกมลนายสุทธิพลยงกมลผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
ก็พูดถึงการตั้งทนายเดชาเป็นทนายความประจำเครือสารศาสตร์

ทางผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก็ให้มาช่วยอุดรอยรั่วปมปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อช่วยครูเพื่อให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย

ไม่ได้ต้องการมาต่อสู้ไม่ได้ต้องการมาแก้ตัว
ถ้าโรงเรียนผิดก็ว่ากันไปตามผิดว่ากันไปตามกระบวนการ
แต่ก็ต้องมีที่ปรึกษาด้านกฎหมายนี่นะคะ
ก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายก็เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนแหละ

ไม่อย่างนั้นก็ยืดเยื้อกันไปมาปัญหาไม่จบสักที
ทนายเดชาเข้ามาช่วยเนี่ย
คือ เอ่อ เพื่อที่จะมาถ้าครูผิด
เราก็จะต้องหาทางแก้ไข เยียวยา
แล้วก็จัดจัดการดำเนินการให้ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่า มันมีข้อไหนที่ ผิดพลาด

ที่โรงเรียนสามารถแก้ไขได้
โรงเรียนก็จะฟังจากส่วนของคุณเดชา

เช่น เราได้รับคำแนะนำว่า
เราจะต้องคือครูห้ามหันหลังให้กับเด็ก

ซึ่งเราได้รับคำแนะนำตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่ว่า เราจะมาเอาคุณเดชามาเพื่อ ต่อสู้
คือตรงนั้นไม่ได้ประโยชน์ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้ค่ะ
นางสาวนัทมณฑการอายุสามสิบห้าปี
พิ้งนะคะคุณแม่ของน้องรีวิวนักเรียนอนุบาล
อนุบันหนึ่งห้องอีไปที่สพชัยพฤกษ์ค่ะ
เพื่อขอใบส่งตัวจากพนักงานสอบสวน
พาน้องรีวิวไปพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ
เพื่อให้คุณหมอตรวจสุขภาพจิตของน้องนะคะ
เพราะว่าน้องโดนทำร้ายแล้วคุณแม่บอกว่า
พฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไปจริงต้องพบแพทย์

พาน้องรีวิวไปเจอกับอายการสหวิชาชีพ
เพื่อให้คุยเกี่ยวกับพฤติกรรมของพี่เลี้ยงจุ่มที่มาทำร้ายน้อง
เลี้ยงจุ๋มแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองของน้องเสือ

เพราะผู้ปกครองทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ทางกลับกันมองว่าโรงเรียนไม่จริงใจด้วยซ้ำ
ไม่มีสัจจะไม่สำนึกในสิ่งที่เกิดขึ้น
ยังจะไปแต่งตั้งทนายมาช่วยเหลือคนทำผิดอีก
เรื่องที่พี่เลี้ยงจุ๋มทำร้ายลูกแม่พิ้งอะนะคะ

ว่าเขาจะฟ้องร้องทางโรงเรียนเรียกค่าเสียหายรายละ
อันนี้คือรายละนะคะรายละห้าล้านบาท

ทางพิงไปในเรื่องของเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง
ก็พ่อเขาไปเกี่ยวกับทดสอบตรวจสภาพสภาพจิตน้องค่ะ
พวกนักจิตวิทยา ให้ปากคำพวก

พอดีนี่เขาให้มาเอาเอกสารเพิ่มเติมอีกค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปที่โรงพยาบาลอีก

และในส่วนของเราได้มีการติดต่อทางโรงเรียนไหมครับว่า ไม่ไม่

พอเราเราก็เพิ่งจะมาทราบเมื่อวานเหมือนกันว่าเขาตั้งทนายขึ้นมา
แต่เราก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะเพราะว่าเรายืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็ถูกต้องแน่นอนค่ะ

และในส่วนของผู้ปกครองตอนนี้เรียกค่าเสียหายจากทางโรงเรียนยังไงฮะ อ่าเรียก

ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะเหมือนเขายังไม่สำนึกผิดในในช่วงของเขาตรงนี้อะค่ะ
แล้วเหมือนว่าทางทีมเดียวกันเหมือนว่าทนายทนายคนนี้เป็นทนายที่แต่งตั้งของโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ
ยังไปเป็นทนายให้ครูที่กระทำความผิดอีกค่ะ
ก็ถือว่าเขาไม่มีสัจจะกับผู้ปกครองที่จะรับปากช่วยเหลือตั้งแต่แรกค่ะ

ส่วนที่สพชัยพฤกษ์วันนี้ค่ะ
มีครูที่ถูกกล่าวหาเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพิ่มอีกสองรายนะคะ
ครูแพรวกับครูส้มนะคะส่วนอีกสองรายคือครูแพร่กับครูอิงขอเลื่อน
บอกว่าขอคุยกับทนายความก่อนขอปรึกษาทนายความก่อน
ตอนนี้ค่ะมีครูกับพี่เลี้ยงไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเก้าคน
มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความ สามสิบสอง ราย รวมเป็น ห้าสิบแปด คดีนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับครูและพี่เลี้ยงทั้งหมดรวมแล้วสิบสามราย
ตำรวจออกหมายเรียกให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าพบด้วยค่ะครับ
เจ็ดตุลาคมนี้นะคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการดำเนินคดีจะแบ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
หนึ่งดำเนินคดีกับผู้บริหารสถานศึกษา สองผู้บริหารการศึกษา
สาม ครูผู้สอน สี่ บุคลากรอื่นที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาแยกส่วนแบบนี้ค่ะ
สี่ส่วนประกอบกันนี้ก็ทั้งโรงเรียนแล้วฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาให้ครบค่ะ
ล่าสุดนะคะฝ่ายบริหารของโรงเรียนได้ถอดนางนันทิพายงกมล
ผู้อำนวยการโรงเรียนคนเก่าออกจากตำแหน่งแล้วนะคะ ครับ
สาเหตุคือหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็บอกว่าเนี่ยแต่งตั้งคนใหม่มานะ
เป็นผอโรงเรียนนะมีดีกรีปริญญาเอกมีใบประกอบผู้บริหารสถานศึกษาด้วย
เดี๋ยวรอดูผอคนใหม่อย่างเงี้ย คือไอ้เรื่องในอนาคตเนี่ย
คุณก็ต้องทำให้มันดีขึ้นแล้วไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

แต่เรื่องคนเก่าเนี่ยคุณทำไว้แล้วตำรวจเขาบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีนะ